ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเดี๋ยวให้ไปดูกล้องวงจรปิดกันก่อนนะคะ
เป็นผู้ชายสองคนเขานั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่โต๊ะม้าหิน
หน้าร้านขายของปรากฏว่ามีกลุ่มผู้ชายอีกกลุ่มนึง
มาหาเรื่องแล้วก็รุมทำร้ายร่างกาย
คนเจ็บเขาบอกว่าเขายกมือไหว้ขอชีวิตแล้ว

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการลองดูภาพก่อนค่ะ
ฮะ พี่เอาพี่ ฮะ มึงเก๋าเหรอ มึงเก๋าเหรอ มึงเก๋าเหรอ มึงเก๋าเหรอ ฮะ เอาครับไม่เอาไม่เอา พี่ เปรี้ยวอะ ครับโทษครับผมไม่เก๋าครับ พนักงานด้วยกัน พี่
ไม่กันกันพี่เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้เก๋าครับ มึงเก๋าเหรอมึงเก๋าเหรอมึงเก๋าเหรอไม่เก๋า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคนคนกิน มี

แล้วก็รัวหมัดเนี่ยแบบเนี้ย
คนเจ็บเขาบอกว่าเขายกมือไหว้แล้วนะคะ

ร้องขอให้หยุดก็เลยยิ่งได้ใจเลยทีนี้ก็เลยใส่เขาเลย
แล้วก็ถามเขาอยู่นั่นแหละเก๋าเหรอเอาสักเม็ดไหมเก๋าเหรอ

เขาเล่าให้ฟังว่าเพิ่งมาทำงานที่ร้านที่เกิดเหตุได้แค่สี่เดือน
คืนวันเกิดเหตุก็นั่งกินข้าวกินเหล้าหน้าร้านกับน้องที่ทำงานตามปกติ
กลุ่มคนร้ายเดินผ่านแล้วน้องที่นั่งด้วยกันทำขวดโซดาตกแตก
กลุ่มคนร้ายเดินมาหาเรื่องเลยนึกว่าไปเครื่องขวดโซดาใส่เขา
เขาแค่ทำขวดตก แล้วก็มาหาว่ามองหน้าทำไม อ่าแล้วยังไง
ถมน้ำลายใส่เขาด้วยอะครับซึ่งน้องผู้เสียหายบอกว่า
ไม่ได้ไปทำอะไรแบบนั้นเลยแต่กลุ่มคนก่อเหตุเขาไม่เชื่อ
ก็ยังตามคลิปอะค่ะมาหาเรื่องมาคมครูเอาสักเม็ดไหมเอาสักเม็ดไหมเนี่ย
แล้วก็โทรไปตามเพื่อนมาเพิ่มด้วยนะคะ อ๋อเหรอ ให้มารุมทำร้ายเพิ่มอะค่ะ
ผู้เสียหายเขาบอกว่ายกมือไหว้ก็แล้วร้องขอชีวิตก็แล้ว
ขอร้องก็แล้วกลุ่มคนร้ายไม่หยุดเดี๋ยวให้ดูภาพเพิ่มเติมนะ
ที่เรียกเพื่อนมาเพิ่มนะ อ๋อก็นึกว่าเจ๋งคือโทรเรียกเพื่อนด้วย
อ่านี่ไงเพื่อนมา ตัวเองพวกเยอะไง นี่ก็เลยเอาใหญ่เลย
อย่างนี้เพื่อนต้องโดนด้วยไหม โอ้ต้องโดนสิร่วมกันทำร้ายร่างกายเนี่ย
ถึงแม้ถ้าเกิดไม่ได้ไปทำอะไรเขาแต่ก็ถือว่า คุณไม่ห้ามไง
ใช่ไหมอ่า คุณอยู่ในเหตุการณ์ด้วยคุณยืนมองเฉยเฉยอะ
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายเขาแจ้งความแล้วนะคะที่สถานีตำรวจภูทรสำรงเหนือ
ตำรวจไม่รับแจ้งความ ตำรวจบอกว่า ก็ตัวเองก็เมาด้วยนี่ ครับ อ้าว
แล้วก็บอกว่าก็ไปหาหลักฐานมา วันต่อมาผู้เสียหายไปแจ้งความอีกรอบ
สุดท้ายตำรวจรับแจ้งความแต่ยังไม่มีความคืบหน้า
และคนก่อเหตุก็ยังลอยนวล
แกมาถามก่อนครับมึงเครื่องขวดใส่พี่กูเลยแบบนี้ครับ
ผมก็ชี้ชี้ดูแล้วครับว่าขวดแตกใต้โต๊ะครับ อืม
แล้วแกก็กลับไปอีกแล้วแกก็มาใหม่อืม
มาใหม่แล้วก็หาว่าเพื่อนผมเนี่ยอีกคนนึงอะถุยน้ำลายใส่มองเป็นแบบ
ทั้งถุยน้ำลายทั้งมองหน้าครับ ขนาดยกมือไหว้ขอเขาแล้วเขาก็ไม่ฟัง
ไม่ครับมีมีล้มอีกครับเขามาซ้ำอีก ใช่ครับ ก็ยังตีเราอีก
ตอนนั้นกลัวไหมพี่กลัวไหมอย่างเขาขู่ว่าจะเอาสักเม็ดไหม
จะยิงอะไรอย่างนี้ก็ก็มีกลัวอยู่บ้างครับใจก็อยากสู้ครับ
แต่เขามาเยอะกว่าครับ ตำรวจเขาเรียกเราไปสอบปากคำหรือยัง
ไปไปแล้วครับรอบหนึ่งครับ ไปมารอบหนึ่งแล้วครับ
จนถึงวันนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยครับยังครับยังไม่ทราบอะไรเลยครับ
เขายังไม่ได้โทรมาหาว่าความคืบหน้าอะไรยังไม่มีเลย ยังเลยครับ
อยากเรียกร้องตำรวจยังไงบ้าง อยากให้เป็นธรรมที่สุดแล้วครับ
เอาตามกฎหมาย อืมแม่ไอ้
ตอนที่ไปกระโดดเตะเขาเนี่ย ผมอยากจะให้มันไปโดนโต๊ะปูนจริงเลย ค่ะ
เตะเขาไม่ยั้งเลยเนี่ย ทีมข่าวได้ข้อมูลมาว่ากลุ่มคนร้าย
ที่ไปรุมทำร้ายผู้เสียหายเนี่ยนะคะเป็นพนักงานร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
อยู่หน้าปากซอยห่างกันแค่สิบเมตรเองอะ อืม อ้าวเหรอ อ่า
ความจริงก็คนแถวนี้กันเองอะสิ ใช่คนกันเองคนใกล้ใกล้กันเลย
ทีมข่าวก็พยายามไปถามไปคุยนะคะ พนักงานเขาลาหยุดงานไปหลายวันแล้ว ครับ
ก็พยายามขอเบอร์โทรศัพท์เพื่อโทรไปคุยกับเจ้าตัวก็ได้ข้อมูลมาว่าตอนนี้
อยู่ระหว่างไปไหว้พ่อแม่ที่นครปฐมไม่สะดวกให้ข้อมูล อืม
และข้อมูลบางส่วนที่มีการนำเสนอออกไป ไม่จริงเขาบอกแบบเนี้ย อ๋อเลยฮะ
อืม เขาบอก เขาบอกว่าไม่จริง ก็เราก็เห็นจากภาพอะนะ เสียงเสริงมันชัดไง
ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปให้ปากคำกับตำรวจนะคะ
กลุ่มคนก่อเหตุที่สถานีตำรวจภูทรสำรงเหนือบ่ายสามโมงวันพรุ่งนี้
ถ้าดูตามภาพจากกล้องวงจรปิดเวลาก็คือห้าทุ่มสี่สิบสอง
วันที่สิบเดือนสิบค่ะคือถ้าดูใจจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
คือคุณทำทำร้ายร่างกายเขาแน่ใช่ไหม
แต่ถ้าข้อมูลบางส่วนที่ไม่จริงเนี่ย คุณก็ต้องมา ชี้แจงกับตำรวจ
ว่าสังคมว่าไอ้ก่อนหน้านี้ตามที่ผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่า
เขาทำขวดโซดาตกอืมแล้วคุณก็ไปหาว่าเขาเครื่องใส่ค่ะอ่า
ถมน้ำลายใส่อะไรพวกนี้เนี่ยคุณก็ต้องมาชี้แจงว่าตกลงมันเป็นยังไง
ที่ว่าบอกว่าไม่จริงอืมแต่ไอ้ที่จริงก็ทำร้ายร่างกายเขาอะ

อันนี้ก็ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงแก้ตัวไม่ได้หรอกนะคะอืม